คราวนี้พาไปดูเรื่องราวแปลกกันหน่อย

คราวนี้จะพาไปดูขนุน

ชาวบ้านทำไมเขาฮือฮาไปดู
ไปกราบไหว้กันไปพิสูจน์ค่ะ
ไปกันที่บ้านดอกบัวหมู่สี่
ตำบลตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

ชาวบ้านเขาไม่ได้มามือเปล่า
เขานำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้

เขาว่ากันว่าเป็นขนุนโบราณนะ
เกิดอยู่ในบ้านของคุณมาลีชำนาญยา

เอาผ้าเจ็ดสีเนี่ยพันเอาไว้เลยค่ะ
แล้วก็มีอายุกว่าร้อยปี

ว่าต้นขนุนต้นนี้มันเป็นมายังไง

โตขึ้นมาบริเวณลานบ้านมา

ตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็ว่ากันไป
ซึ่งก็มีชาวบ้านมากราบไหว้
ต้นขนุนโบราณนี้อยู่ตลอดแล้วก็
นเอาแป้งมามาด้วยเนี่ยนะคะมาปะบ้างมากราบมาไหว้กันบ้างนะคุณผู้ชม หลายคนเขาก็มาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยก็ได้มาทำสมาธิมาฝึกฝึกจิตฝึกใจที่ต้น ขนุนตรงนี้ มา ปะแป้งให้เพลินๆเล่นๆไปแบบนั้น แล้วก็หวังว่าพอเออ เออก็ว่ากัน ไป เออ สมาธิดีแล้วเดี๋ยว จะทำอะไรดีๆอาจจะมีโชคดีตามมาก็ได้ ก็เลยกลายเป็นต้นขนุนที่สุดฮิตเป็นที่ฮือเออ ครับ
หามากที่สุดณเวลานี้ในพื้นที่ตำบลตุ่นจังหวัดพยาว
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้มันเป็นความเชื่อของชาวบ้านเนาะ

ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ